มีภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านค้าให้คุณผู้ชมได้เห็นด้วยนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะเห็นไหมฮะโอ้โหใส่หมวกกันน็อกเดินดุยเข้ามาเลย
นี่คือผู้ก่อเหตุนะครับเข้ามาในร้านขายของชำ
นี่แล้วดูแม่ค้าคุณแม่ค้าตัวเล็กกว่าอยู่แล้ว
ตัวเล็กกว่าผู้ชายนะฮะแล้วเธอเนี่ยใจเด็ดนะ
วิ่งเข้าไปเลยปรีเข้าไปหาเลยแบบไม่กลัวตายเลยนะฮะ

ก็ต้องเตือนไว้หน่อยนะครับเพราะว่าเผื่อโจรอะไรพวกนี้

คือร้านขายของชำนี้อยู่ที่ถนนเกาะพลั่วที่ตำบลทัพมา

จังหวะที่นี่พี่อรวรรณเทียบเทียมเจ้าของร้านเนี่ย
เขาออกมาเห็นพอดีว่าเจ้าโจรร้ายรายนี้
มันกำลังลื้อลิ้นชักที่โต๊ะเนี่ยนะฮะ
เธอก็เลยรีบไปผลักไปดันเลยพยายามจับตัวโจรรายนี้

ชาวบ้านก็มาช่วยจับนะไม่สำเร็จเหมือนกัน
เพราะว่าเจ้าโจรตัวใหญ่สะบัดตัวหลุดออกไป
ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีได้เงินสดไปด้วยครับ

แล้วก็พ่อของพี่อรวรรณวิ่งสกัดเหมือนกันแต่ก็ไม่ทัน
นี่เห็นโฉมหน้าคนร้ายแบบว่าครึ่งหน้านะ
เพราะใส่ทั้งหน้ากากใส่ทั้งหมวกกันน็อกนะครับ

เขาก็เดินตรงมาที่ลิ้นชักเลย
ทีนี้เราเห็นเหมือนแว๊บว่ามีคนเดินเข้ามา
เราก็เลยเดินออกมาดูแล้วเนี่ยค่ะมาเจอเขากำลังเปิดลิ้นชักอยู่
ทีนี้เราก็เลยจับตัวเขาไว้แต่ทีนี้จับไม่จับไม่ทันจับไม่ได้เพราะตัว

โอ้โหแต่เห็นในคลิปเราก็ห่วงพี่เขานะคุณนะ
ห่วงพี่อรวรรณเนี่ยนะฮะฮึดสู้กับโจรนะครับ
อรวรรณบอกว่าเมื่อหลายเดือนก่อนนะ
ก็มีคนร้ายเข้ามาชิงทรัพย์ที่ร้านขายของชำของเธอละครั้งหนึ่ง
โดยรูปร่างใกล้เคียงกับเจ้าคนร้ายรายนี้เลย

หลังเกิดเหตุครั้งก่อนก็เลยติดกล้องวงจรปิด

สิบฮะมันเลยเห็นทุกมุมเนี่ยโอ้โหดูพี่เขาสิ
พี่เขาไปดึงไปรั้งไปถีบไปอะไรเนี่ยนะฮะ

แล้วก็ครั้งนี้สามารถจับภาพคนร้ายไว้ได้
หลังเกิดเหตุตำรวจสายตรวจเร่งสกัดจับคนร้ายบรายนี้

แล้วก็เตรียมตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายเนี่ย
หลบหนีไปเพื่อหาเบาะแสจับตัว